เป็นสี่ปีที่ยาวนานหรือสี่ปีที่แบบรวดเร็วมากสำหรับเรา

ความไม่ค่อยรู้เรื่องของผมอะคือผม ผม คือผมเพื่อนน้อยเอางี้ดีกว่าคือผมไม่ค่อยจะมีใครให้ปรึก ษาหรืออะไรเงี้ยแล้วผมก็จะไม่ค่อยเข้าใจ บาง ครั้งผมจะไม่ค่อยรู้ว่าเขาแบบเขารู้สึกอะไรตอนแรกๆนะ คือเรา เราก็จะเข้าใจว่าเขารู้สึกอย่างที่เขาแบบเป็นแบบเนี้ยเออเป็นยังไงผมก็จะไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรไม่ไม่ไม่ไม่ ได้เป็นคนเอออ่าอ่าอ่าอ่าอ่า ครับคิดสองชั้นสามชั้นนะ คิด ชั้น เดียวอืม อืมอืม

วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก วันนั้นคือวันที่เขามีความสุข มากทั้งวันอะไรเงี้ย ใช่ครับก็เลยก็เลยเป็นเหมือน ไม่ได้ปรับจูนอะไรเยอะ แล้วเขาก็ไม่ได้มีความคาดหวังให้ตัวผมเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดดังหนึ่งเพื่อให้เข้ากับเขาด้วย เขาก็รู้สึก ว่า ผมที่เป็นผมแบบนี้ดีแล้ว อืม โอ้โห อ่าครับ คุณชอบอะไรในตัวใหม่ดาวิกาบ้างอะครับ ผมชอบการ take care ที่สุดเลยครับ การ take care

ก็ คือเวลาอยู่กับเขาแล้วมัน happy มีความสุขอะไรเงี้ยครับ ครับ
วางอนาคตไว้ไกลไหมครับเต๋อสำหรับความรักครั้งเนี้ย
ไม่ไกล ครับ ทุกคนเอาใจช่วยนะ
วางอนาคตแต่ละวันไปเรื่อยๆครับ ก็ อา
พยายามทำทุกวันให้มีความสุขให้ happy ที่สุด
คุยเรื่องแต่งงานกันไหมฮะ มองไปไหม อืมไม่
ไม่ไม่ได้คุยอย่างจริงจังครับไม่ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่วางแผนและคุยกันตอนนี้ครับก็ครับ
ก็รู้สึกว่า เออเราก็โฟกัสที่แต่ละวันไปเรื่อยๆครับ อืม ๆ
มีภาพวันนั้นไหมฮะคุณเป็นผู้ชายที่กลัวการแต่งงานไหมครับเต๋อ

ผมรู้สึกว่าในชีวิตผมสุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วยการมีครอบครัวนั่นแหละครับ
คือผมผมเป็นคนที่อยากอยากจะมีครอบครัวนะ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนรีบอะไรมากครับ
ถึงแม้จะสามแปดแล้วผมรู้สึกโอ้ยชีวิตก็ยังอีกยาวไกลอะก็
คือเรายังมีเวลาเรียนรู้กันไปได้เรื่อยๆครับ
ก็เลยยังไม่ได้คิดที่จะต้องแต่งงานณเวลานี้ ในเร็ววัน

ผมคิดว่าเมื่อถึงเวลาที่มันใช่มันก็ก็ตอนนั้นแหละครับ ครับ
ครับ